แต่ว่าข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมยกมือขึ้นมา

พนมมือค่ะร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ
กับนี่เลยค่ะตลกชื่อดังพี่บอลเชิญยิ้ม

ที่อุทยานพระฤษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ปู่ฤษีนารอดจังหวัดสุพรรณบุรี
เรานำเสนอข่าวไปแล้วว่าพี่บอลแกนับถือที่นี่มาก
แกมีอุปสรรคต่างนานามีข่าว

และเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าเพียง
อะไรอย่างนี้สิ่งไม่ดีออกไปออกไปแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนค่ะ

ชวนพี่นุ้ยเสื้อขาวมาด้วยเลยนี่ รับบทเด็กวัดย่อมไปเลยคุณผู้ชม
และในภาพค่ะก็มีบรรดาเพื่อนพ้องพี่น้องแก๊งเดียวกันค่ะ
ทั้งพี่จักรบุ๋มเชิญยิ้มก็ไปด้วยค่ะ

คนอื่นก็สามารถเดินทางไปอาบน้ำมนต์กันได้ค่ะ

ยังได้ร่วมถวายเครื่องเสียงให้ทั้งวัดเลยค่ะ
ยุคนี้ตีละครั้งยังดังไม่พอ

เป็นความเชื่อนะคะว่าจะทำให้ทุกอย่างเหมือนดังปัง
ที่สำคัญมันมีประโยชน์ไง
วัดสามารถเอาไปสามารถประกอบทำกิจกรรมต่างได้นะคะ
เนื่องจากว่าวัดเนี่ยเป็นวัดที่พี่ปอนและพี่นุ้ย

ส่วนหนึ่งพี่นุ้ยเองเนี่ยแกก็ทำธุรกิจกับอันนี้ด้วย

หลายคนก็เชื่อว่านะคะการถวายเครื่องเสียงค่ะ
จะทำให้ชื่อเสียงยิ่งโด่งดังกันไปค่ะ
มันอยู่กับสายเขาเรียกอะไรดนตรี

อาบน้ำมนต์ไปแบบนี้นะคะพี่บอลค่ะ
เนี่ยพี่บอลว่าจะชวนหนูแจ๊กกะรีนไปกับเพื่อนพ้อง

รอบหน้าอย่าลืมนะคะไม่ได้อยากทำข่าวนะคะ

เพราะได้ข่าวว่าอาบเสร็จปุ๊บเนี่ยงานแกเข้าเยอะมาก

คือตอนนี้งานพี่บอลเนี่ยยาวไปจนถึงกลางปีหน้าแล้วนะ

คือความปังจากกระแสต่างนานาเนี่ยโอ้โหว่าไม่ได้เลย
จะรู้ว่าเวลาน้ำมนต์โดนหัวลงไปแล้ว มันจะเกิดความปังมันจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง

ตายแล้วคนละแบบแล้วล่ะดิฉันว่า

ลองดูแล้วกันพี่บอลเผื่อพี่บอลดูอยู่นะบันเทิงไทยรัฐรอบหน้าไป